วันนี้เราเปิดให้คุณส้มนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ทางขนมปังยี่ห้อดอยคำ นี่คือ แยมมันเบอรี่ สองร้อยยี่สิบกรัม ราคาไม่แพงครับ มันเบอรี่ ค่ะ ค่ะ อันนี้แยมมะนาว สองร้อยยี่สิบกรัมเหมือนกัน ราคาถูกที่สุด ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เดียวกันครับดอยคำครับ อันนี้คือมะม่วงนะผสมกับเสาวรส สองร้อยยี่สิบ กรัมเหมือนกันแต่ว่าของผมจะราคาถูกกว่าเขา
ผมถูกกว่า ผมถูก อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกจริงๆ อันนี้ถูกมากแล้ว เชื่อพี่อันนี้ถูกจริงส้มนะปกติเป็นสายแยมไหมเป็นสายแยม อันนี้ถูกถูก ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยได้กินแยม กินแต่นมข้น ไม่ค่อยได้กินแยม ไป
เข้าไปดูข้างในเลยนมพี่บอลกำลังข้น ครับผม นี่คือผลิต
ราคาตั้งต้นอยู่ที่

งั้นมะม่วงผสมสับปะรดต้องแพงกว่าหกสิบห้าบาท

แพงกว่าแพง แปดสิบ
มะนาวเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

สองพัน บาท เป็นยังไงบ้างล่ะสาวน้อย
รู้สึกยังไงกับเงิน สองพัน บาทที่เธอได้ไป

เออทำไมมันน้อยจัง

เอาล่ะข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมเลย
แม่สาวน้อยของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาเลยจ้า
ก่อนนี้น้ำมันตรามรกฏ
น้ำมันถั่วเหลืองหนึ่งลิตรครับผมราคาไม่แพงครับ
ของน้าแบบทานตะวันน้ำมันเหมือนกัน
นี่ ค่ะ นี่ทานตะวัน ราคาถูกที่สุด
ตรามรกฏเหมือนกันแต่เป็นน้ำมันปาล์มหนึ่งลิตรเหมือนกัน
ที่สำคัญราคาถูก

และนี่คือคำถามข้อที่สองของน้องส้มค่ะ
ถามเลยค่ะน้ำมันมรกฏทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหน
ราคาถูกที่สุดเหรอจ๊ะแม่สาวน้อย
นี่แน่ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ
ส้มจ๋าน้ำมันถั่วเหลือง
น้ำมันทันตะวันน้ำมันปาล์ม

ส้มจ๋าอะไรดีอะไรดีอะไรดีอะไรดี
อะไรดีอะไรดีว่าเป็นน้ำมันปาล์มค่ะ

งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ

เหลืองทุกเม็ดของถั่วเลยนะคะ
ราคาตั้งต้นอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาท

เอาล่ะน้องส้มจ๋าน้ำมันปาล์มของหนู

หนูคิดว่ามันจะถูกกว่าห้าสิบห้าบาทไหมคะ

แถวบ้านพี่ไม่มีใครคบแล้วคนแบบนี้

เอาล่ะขอให้ถูกกว่าห้าสิบห้าบาท
เพราะนี่คือน้ำมันปลามที่ส้มเลือกราคาอยู่ที่

สิบสองเจ๋งมาก
น้ำมันปาล์มจากมรกฏเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

เอาล่ะถ้าของดีแบบนี้แน่นอนค่ะ

สี่พัน บาท ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาจ้า
และนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่แมลงปอ

ผลิตภัณฑ์จากบ้านมะขาม
อันนี้เป็นมะขามไร้เม็ดรสบ๊วย

มะขามนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากบ้านมะขามค่ะ

ราคาถูกที่สุดค่ะ

หรือว่ามะขำยักษ์แช่อิ่มอบน้ำผึ้ง

ชนิดอื่นค่ะใช่ค่ะ โอเค

ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ
เอาล่ะมะขามยักษ์แช่อิ่มอบน้ำผึ้ง
ต้องแพงกว่าเก้าสิบบาท
และราคาอยู่ที่

ร้อยสามสิบ
เก่งมากมะขามไร้เม็ดรสบ๊วยจากบ้านมะขาม
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ
ส้มค่ะตอนนี้สะสมไปแล้วจ้า

พัน บาท คำถามข้อต่อไปค่ะ
ถามเหมือนเดิมของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
เอามา เฮ้ย มา ข้าวข้าวข้าว เฮ้ย โหยจำเลย

เอาให้ดีกับข้าวตอนไหนเอาให้ดีดูให้ดี

ไอ้น้อง ครับอ้าย
คนที่ไหนเนี่ย คนก
มครับ กทม กลางธงมหาสารคามครับ ฮะ กรุงเทพมหานคร เฮ้ย โอ้ยไอ้น้อง
สมัครตลก มามาเฮ็ดงานครับผม คนอีสานครับ คนที่ไหนอะคนอีสานเหรอ เฮ้ยแต่
น่าสงสารนะ น่าสงสารจังไหนครับ
ตื่นขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเศร้าโศกเสียใจ
มันสิเศร้าได้จังได เอ้ายังเจ็ดโมงเช้าเรียกอะไร เจ็ดโมง

เห็นไหม เออจริงเว้ย แล้วหลัง
เที่ยงนะคนอีสานนี่ก็แห้งแล้งกันดาร ไม่มีอะไรกิน เอ้ายังบ่าย เฮ้ยมัน สิมันสิแห้งแล้งได้จังได
งอีสานเรียก บ่ายสอง บ่ายสาม แรงอยู่หกโมง บ่ายโมงแรง บ่ายสองโมงแรง สามโมงแรง
เย็น นี่บ่เนี่ย และหลังหกโมงเย็น
นะคนอีสานออกจากบ้านไม่ได้ เอ้า ออกไปนี่มองอะไรไม่เห็น เอ้าอย่างอีสานเวลามืดเขาเรียกมืดอะไร เป็นอย่างคือออกบ่ได้ เป็นจังได
มืดตึ๊บ ว้า นั่นโอ้เบิ่งบ่เห็นเลย เดี๋ยวนะครับแบบนี้เนี่ยเขาเรียก
ว่าเป็นภาษาเป็นสำเนียงท้องถิ่นตั้งหากล่ะครับคุณบอล ตอนนี้ไปพักกันสักครู่กลับมาสนุกกันต่อช่วงหน้าพร้อมกับคำถามข้อที่สี่ของคุณส้มครับ